แม่บ้านคู่ใจเดินทางไปไหว้ทันทีเลยที่คำชโนธจังหวัดอุดรธานี
โดยการไปครั้งนี้สาวจ๊ะเนี่ยนอกจากจะไปของานขอเงินแล้ว
เธอเนี่ยยังตั้งใจไปขอพรกับพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมาอีกด้วย
ว่าขอให้ความฝันความตั้งใจของเธอสำเร็จสมหวังดั่งความฝันความตั้งใจ
แล้วความตั้งใจที่ว่าก็คืออยากจะสร้างองค์ปู่องค์ย่าที่อ่างทองจังหวัดบ้านเกิดคุณผู้ชมค่ะ
ขอให้ความตั้งใจครั้งนี้ทำสำเร็จโดยเร็วนะคะ
เสร็จแล้วเนี่ยกระซิบมาบอกพี่แจ๊คนิดนึง

พี่แจ๊คจะไปทำข่าวนะคะ ซึ่งพอไหว้เสร็จนะเจ้าตัวก็ขอพุ่งตรงไปเลยจ้าพุ่งตรงไปที่ไหนล่ะ
โอ้โหเหล่าแม่ค้าพอเห็นสาวจ๊ะเท่านั้นแหละตะโกนเรียกใหญ่เลย
มามามาเหมาแผงแม่หน่อย
ซึ่งเป็นเลขที่บายสีที่เธอนำไปไหว้
แต่ว่าไม่มีคุณผู้ชม หนึ่งเก้า มันหมดไปแล้ว
ก็เลยไม่ได้เหมาแผงมาตัวเองไม่ได้นะคะ
แต่ว่าแดนเซอร์ได้เลขที่ชอบมาจ้ะ
สาวจ๊ะก็เลยเอามาโชว์ก็คือ ขอดูหน่อยค่ะ

รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า ห้าเก้าห้าแปดหนึ่งสาม

ห้า เก้า ห้า แปด หนึ่ง สาม ว้าว มันสุด ยอดเลยจวดๆเลยห้า เก้า ห้า แปดหนึ่งสาม นี่มันคือรางวัลที่หนึ่งหรือ เปล่าคะ สวยนะ เออ
อันนี้เลขดีเลขเด็ดนะจ๊ะมาจากคำชโนธนะจ๊ะ
แผงหน้าคำชโนธเลยเออ
คุณผู้ชมค่ะไปต่อดีกว่าเรื่องปังอย่างนี้อย่ารอช้า
ด้านนักร้องลูกทุ่งสายมูตัวพ่อนะคะ
ยิ่งยงยอดบัวงามค่ะคนนี้ว่างไม่ได้เลย
ว่างปุ๊บต้องพาศรีภรรยาพี่ทิพย์เนี่ยเข้าวัดทำบุญทันที
ล่าสุดทั้งคู่ค่ะควงกันไปไหว้พระทำบุญ
ที่วัดสนามชัยจังหวัดจันทบุรี
แหมคุณผู้ชมมันเป็นบรรยากาศที่แบบว่าอิ่มบุญนะอิ่มอกอิ่มใจ
แล้วก็เป็นบรรยากาศที่แบบมันดูน่ารักอะนะ
ดูสีหน้าของทั้งคู่สิสุขใจจริงมีความสุขสุดเลยนะจ๊ะ

ซึ่งพอหลังจากทั้งคู่ค่ะไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดสนามชัยเสร็จแล้ว
รวมไปถึงท้าเวสุวรรณด้วยนะ แล้วก็ รออะไรล่ะคะ ด้านหน้านี้ เลย
จุดทูปตัวเลขขอโชคจากเท้าองค์เวสุวรรณต่อเลยสิคะคุณผู้ชม
และเลขที่ได้ก็คือ

ศูนย์ออกเพราะศูนย์ไม่มีค่า
แต่ไม่แน่งวดนี้อาจจะออกศูนย์

หรือออกศูนย์สองสามหรือออกศูนย์สามสองหรือ
โอ้โห ไม่ใช่อะไรที่ที่โอ้โหเนี่ย
คือตกใจสกิลคุณพลอยในการสลับเลขมาก

คุณบอลชอบบอกเลขสวยเหรอขอบคุณมากเลยนะคะ
ลดนะหมดหรือยังนอกจากนี้ทั้งคู่ยังไปไหว้
รูปปั้นจำลองของสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราชด้วย

ซึ่งเป็นอาวุธข้างกายของท่านไว้เหนือศีรษะคุณผู้ชม
ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นการช่วยให้ท่านคุ้มครอง
แล้วก็ปราศจากสิ่งที่ไม่ดีนะคะ
เป็นการแบบขจัดอุปสรรคต่างออกไปในชีวิตคุณผู้ชม

ไปไหว้ก็ได้นะ ช่วง วันหยุดแบบนี้อะ ด้าม ใหญ่มากเลยนะ